อีกหนึ่งคดีใหญ่ที่ต้องติดตามนะฮะกรณีดาราสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่แจ้งความกับตำรวจว่าเธอถูกหลาน
ของอดีตรัฐมนตรีมอมยาแล้วก็ย่ำยี
แต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยแจ้งทนายตั้มนะครับ
เรื่องนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าทางผู้ก่อเหตุ
เตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับ
ขณะที่ญาติของผู้ก่อเหตุเองโทรกริ้งกร้างต่อสายมาถึงผู้เสียหายนะครับ
มีเสียงของการเจรจาและพูดคุยด้วยให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยนะฮะ

มีอะไรพอจะคุยกันได้ไหม หนูไม่

แบบนี้อะคะ คืออย่างที่อาบอกไง
อาไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าหนูสองคนก็จะรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง แต่ถ้ามันคุยกันได้อาก็อยากจะ คนก็เป็นคนดีนะลูกนะหนูก็เป็นคนดี
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงจังหวะที่ผู้เสียหายได้คุยกับญาติของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็นี่คืออาของผู้ก่อเหตุโทรศัพท์เข้ามาหาผู้เสียหาย
ถามว่าตอนคุยเนี่ยใครอยู่บ้างทนายตั้มก็อยู่
เออก็เปิดสปิกเกอร์โฟนกันแบบนี้นะฮะ
โดยเขาบอกว่าต้องการเจรจาและชี้แจงเพิ่มเติมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ระยะเวลาในการพูดคุยจริงมีประมาณสักห้านาทีนะครับ
อาของผู้ก่อเหตุอธิบายว่าเหตุการณ์เกิดจากความเมา
และครอบครัวรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
จากผู้ก่อเหตุกำลังเตรียมตัวเข้าสู่เส้นทางการเมือง

อยากให้ผู้เสียหายคิดให้ดีก่อนจะแจ้งความ
ผู้ก่อเหตุยังอ้างอีกนะครับว่าหลานชายเนี่ย
ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการสมยอมทั้งคู่
และคดีนี้อาจจะทำให้เสียชื่อเสียงทั้งคู่นะครับ
ส่วนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณ
ก็ได้พูดคุยนะพูดคุยกับอาของผู้ก่อเหตุนะครับ
แต่ทีนี้ทนายสิทธาทนายตั้มก็ต้องชอบซักอะ ค่ะ
ก็ซักไซส์ไล่เลียงถามรายละเอียดเชิงลึกนะฮะ
คุยกับหลานชายอย่างละเอียดหรือยัง
ปรากฏว่าอาบอกว่ายังไม่ได้คุยกับหลานโดยละเอียดเหมือนกัน
แต่โทรมาก่อนนะฮะ
ผมเป็นพี่พี่ของน้องนะครับ
ทีนี้เนี่ย เอ่อเรื่องมันไปถึงถึงโรงพักแล้วแหละนะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเออหลานของอาเนี่ย
เขาลองมาโทรมาคุยกับน้องเขานะ
แล้วก็ขอโทษขอโพยแล้วทำไมถึงทำอย่างนั้นต้องบอกเหตุผลหน่อยนะครับ
ก่อนที่อาจะโทรมาอาจะไม่ไม่คุยกับหลานก่อนเหรอ
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะ อาคุยเขาได้แต่เขาได้แต่ขอโทษอาว่าเขาเมาเขา เขาเมาแล้วก็ ต่างคนต่างยินยอมกันเขาพูดอย่างนี้อาก็อาก็ไม่สามารถที่จะ ได้ เนี่ยเนี่ย พอพอเขาพูดมาอย่างนี้มันก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เออนะฮะ

ปรากฏว่าอาก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับหลานโดยละเอียดมากนักนะครับ

เพราะว่ากำลังเตรียมทำงานเป็นระดับรองเลขานุการนักการเมืองนะครับ
โดนตั้งเป้าตั้งเป้าเส้นทางการเมืองอย่างน้อยในตำแหน่งรัฐมนตรีเลยนะ
และมีความฝันอยากเป็นนายยกรัฐมนตรีด้วย
ขณะเดียวกันยังเป็นหลานของประธานมูลิธิด้านศาสนา
แล้วก็ถูกวางตัวให้ร่วมร่างกฎหมายด้านศาสนาอีกด้วยนะครับ
ทนายตั้มเปิดเผยนะครับว่าการอ้างว่าผู้เสียหายสมยอมถือว่าเป็นไปไม่ได้
เนื่องจากในช่วงเกิดเหตุผู้เสียหายไม่รู้สึกตัวว่าถูกกระทำ
กระทั่งเริ่มรู้สึกความผิดปกติจึงไปตรวจร่างกายนะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเองก็บอกมาตลอดว่าถูกมอมนะถูกมอมยานะครับ
คดีนี้จึงต้องมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถูกมอมยา
ซึ่งตำรวจได้เตรียมสอบปากคำแพทย์เพื่อประกอบสำนวนแล้วด้วยนะฮะ
เราเรากังวลอยู่ในเรื่องของโรงพยาบาล
เพราะว่า เอ่อ หมอคนแรกที่ตรวจผลตรวจมานะ
บอกว่ามันมีอาจจะเป็นยานอนหลับหรืออะไรเนี่ยนะครับ
แต่ว่าพอผลแปลผลออกมาแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าไม่มีสารอะไรตัวนี้อยู่
เมื่อวานเนี่ยก็เลยให้เจ้าที่ตำรวจนะครับ ไปสอบแพทย์คนแรก นะครับ
ยืนยันสิ่งที่ตัวเองเห็นก่อน
ว่าที่ตัวเห็นแปลผลมาได้เป็นแบบนี้
แล้วก็ให้สอบเอ่อ คนที่ทำเรื่องทั้งหมดด้วยนะครับว่า
เอ๊ะแล้วทำไมแปลผลออกมาแล้วมันกลายเป็น ไม่เจออะไรเลยนะครับ
ส่วนทาง ด้านของ คดีนะฮะ โฆษกกอง บัญชาการ ตำรวจนคร เรา เรากังวลอยู่ ในเรื่องของโรง พยาบาลเพราะว่า
บาลระบุว่าพนักงาน สอบสวนได้ ออกหมายเรียก ผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ แต่ประเด็นผู้ที่ ฟังเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
กำหนดให้มาพบตำรวจในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้
ส่วนกรณีการอ้างตัวว่าเป็นหลานรัฐมนตรี
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักธุรกิจ
แล้วก็เป็นเพียงสายเครือญาติกับอดีตรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นรัฐบาลนานมาแล้วนะหลายรัฐบาลแล้วนะฮะ
ว่าตำรวจดำเนินคดีและให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับ